เป็นข่าวที่เราสามคนได้มีการพูดคุยเจรจากันตั้งแต่ก่อนเข้ารายการจนถึงตอนนี้

เรื่องของไข่ไข่อะไรนะคะ

อ่าถามว่าทำไมถึงมาพูดเรื่องไข่นี้

ก็มันกลายเป็นประเด็นแล้วเกิดการถกแล้วก็วิจารณ์ในโซเชียล
ว่าเฮ้ยนี่เรื่องจริงหรือคอนเทนต์ค่ะ
ซื้อไข่มาแต่ไข่มันมาฟักเป็นตัวเลยค่ะ
กูซื้อไข่ ห้ารัง มากิน ไม่อยู่บ้านสามวันฟักเป็นตัวเลย ใครจะเลี้ยงไก่อะ อะไรอะชีวิตอะ อุณหภูมิ

เขาบอกว่าไม่อยู่สามวันไม่อยู่บ้านสามวัน

ทำไมมันมีลูกเจี๊ยบโผล่มาได้ล่ะ นี่ ค่ะ

เจ้าตัวบอกจะซื้อไข่มาเนี่ย
ตายมันก็ตั้งใจคงจะเอามานึ่งมาต้มอะไรมากิน
กลายเป็นมันฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยกดุ๊กดิ๊กแบบนี้

เรื่องราวของไข่เนี่ยอย่างที่บอก
คนในโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์
อย่างหนึ่งคือแปลกใจไม่เคยเห็น
อย่างหนึ่งคือสงสัยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ส่วนอีกมุมหนึ่งคือมองว่ามันคือการทำคอนเทนต์และไม่ใช่เรื่องจริง
เจ้าตัวออกมาบอกแล้วว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นค่ะ
ตัวเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้น้องเกิดมาได้ยังไง
แต่ถ้าใครรู้ก็ให้มาอธิบายให้หน่อย
ล่าสุดมีคลิปนี้เจ้าตัวบอกก็ไม่ได้กินแล้วไข่
คงจะต้องเปิดฟาร์มเลี้ยงกันไปเลย
แล้วก็เลี้ยงกันจริงแบบนี้ค่ะ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลเรื่องของไข่กันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
มาดูข้อมูลที่เหมือนกับทีมงานของเราเตรียมมานะคะ ค่ะ

จะห่างห้างหรือห้างฮังก็ได้ฮะ
ค่ะทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนั้นได้
เขาบอกว่าไข่ตัวกับไข่ข้าวเราแยกมาให้แบบนี้
ไข่ตัวเป็นไข่ที่เริ่มเจริญเป็นตัวอ่อนและมันตาย
ก็ไม่สามารถที่จะฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบได้

เขาบอกว่ามันจะเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อ
มันไม่เจริญเป็นตัวอ่อน

พอจะเคยเห็นตามรถเข็นขายอยู่นะ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมดิฉันเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์มา
มีคนที่เขามีความรู้เรื่องของไข่มาอธิบายยาวเลยนะ

หรือไข่ที่มีเชื้อเอาไปฟักในโรงฟักเพื่อให้เป็นลูกไก่
แต่ถ้ามันครบกำหนดมันจะมีไข่อยู่ส่วนหนึ่งที่ฟักไม่ออก
หรืออาจจะออกมาช้าเพราะมันไม่มีความแข็งแรง
เขาจะเอาไข่ส่วนนั้นนี่แหละออกมาแยกขาย
ทีนี้บางคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วให้ข้อมูลให้ความรู้แบบนี้เหมือนกันนะคะ
เขาก็บอกว่าถ้าเราจะเรียกอีกแบบนึงมันคือไข่ร้างรัง
หลายคนบอกว่ามันเป็นไข่ที่ยังไม่ได้ตายดีนะ
แต่หลายคนจะซื้อมาเพื่อต้มกิน
มันคือไข่ที่กำลังพัฒนาตัวอ่อน
เหมาะกับสภาพอากาศและอุณหภูมิ
ถ้ามันเจอกับอากาศและอุณหภูมิที่ถูกต้อง
มันจะฟักออกมาเป็นตัว

ทีนี้คุณมีคนเขาถามว่าแสดงว่าตรงบริเวณบ้านของคุณที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย

เจ้าตัวมาตอบคำถามนี้นะคะว่าร้อนมาก
เพราะตรงนั้นมันอยู่ติดกับโรงงาน

อากาศจะไม่ถ่ายเทเลยค่ะ

แต่ถ้าใครมีความรู้มากกว่านี้

แล้วคนก็บอกไงว่าไอ้ตัวที่ตรงที่มันยังไม่ฟักอะ
จะกล้าเอาไปทำอาหารไหม โอ้ย
คุณต้องคิดแล้วใช่ไหมว่ามันจะฟักออกมาไหม